ให้สัมภาษณ์ตอนเมื่อคืนโอ้โห
ได้ใจแฟนละครกันเลยค่ะแบบว่า
ถ้าไล่หนูกลับดอยหนูก็ต้องกลับอยู่แล้วค่ะพี่
ดอยหนูท่าเที่ยวนะ โอ้นะคะ ล่าสุดค่ะ มากกี้ราศีค่ะใครจะไล่
พี่สาวของน้องมารีน่าคือมารีน่าเนี่ยเล่นเป็นฝาแฝด
ที่มาแทนของลิชชี่เนี่ยคุณผู้ชม

ต้องนะคะก็เลยต้องมาตอบคำถามค่ะ
เพราะว่าน้องสาวมีเอี่ยวเรื่องนี้เต็มค่ะ
ยอมรับนะคะว่าน้องมาริน่าน้องสาวเนี่ยกังวลกับดราม่าที่เกิดขึ้น
ซึ่งเจ้าตัวก็ให้คำแนะนำไปนะคะว่าเป็นเรื่องของอาชีพดารายังไงก็ต้องเจออยู่แล้วล่ะค่ะ
เครียดไหมเหรอ เอ่อ กับข่าวที่ออกมาเยอะ
มันก็ไม่ได้ถึงกับเครียดแต่ว่าเขาก็
เขาก็รู้สึกที่จริงมีงานมาเราโอเคที่จะรับ
เราก็เราก็รับคืออย่างกี้เองกี้ก็เคยเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันว่าแบบ

วันหนึ่งมันก็ต้องมีคนมาทำแทนมันไม่สามารถที่จะหยุดงานไปได้หรอกค่ะ
เพราะว่างานมันไม่ได้แบบว่าทำได้ด้วยบุคคลคนเดียว

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สามีเขาคุณป๊อกเนี่ยแซวมากกี้ในรายการของเขาว่าเนี่ย
ไปฮ่องกงแต่ว่าติดต่อมอเพราะถูกมองว่าค้าประเวณีนะคะ
เรื่องนี้มากกี้อธิบายบอกว่าจริงตมสงสัยเพราะว่าเธอไปแป๊บเดียวไง
ไปห้าหกชั่วโมงแล้วก็กลับนะคะก็ต้องออกมาชี้แจงเอาหลักทงหลักฐานมากมายกันเลยล่ะค่ะ

มาแล้วมาแค่แบบไม่กี่ชั่วโมง
แค่แบบห้าหกชั่วโมงแล้วก็กลับเลย
แบบมีอะไรเขาก็ขอแบบพาสปอร์ตไปดู

ก็ต้องมีอธิบายว่าแบบมาทำอะไร
เราก็บอกว่าอ๋อเรามาพาพนักงาน
รายการยูทูปเรามาไหว้พระนะ
ยูทูปอันไหนขอเปิดดูหน่อยสิ
ดีนะคนตามช่องเยอะ
บริเวณก็จะแบบเป็นบริเวณกักแบบอีกแบบนึงอะไร
มันก็พอแบบไอ้นั่นเดาได้
ก็อาจจะสวยอะเนาะก็โดนเรียกไปนะคะ